แต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามคุณทั้งสองคน

ผมคนหนึ่งก็ชอบทานนะ ใช่ไหมหลายคนชอบ

แล้วฤดูการนี้ด้วยน่าจะเป็นช่วงปลายแล้วไหม

อะไรอะพูดถึงทุเรียนทุเรียนก็มาเลย

คุณจูด้ง สวัสดีคุณจูด้งค่ะ
สวัสดีครับแหมเมื่อกี้ทุเรียนเข้าเฟรมไปนิดนึง
คุณมีอภินิหารทุเรียนมากเลย
ใครอยากกินทุเรียนบ้างยกมือขึ้น ครับอุ้ย อยากกินครับ
รักแร้เขาอะครับโอ้โหนี่

โอ้โหวันนี้ผมมีเรื่องราวของทุเรียนมาฝาก
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหหายากแปลกน่ากินมากๆครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนจะน่าทานแล้วก็แปลกขนาดไหน
เชิญรับชมพร้อมกันครับ

ก็คงหนีไม่พ้นทุเรียนเป็นอย่างแน่นอน
เพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว

วันนี้ตลอดข่าวเลยจะพาทุกท่าน
ไปพบกับเรื่องราวของทุเรียนกัน
แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุเรียนธรรมดา
ธรรมดาเพราะเราได้รวบรวมทุเรียนแปลกหาดูยาก

จะแปลกและหายากขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกกับทุเรียนยักษ์หนักสิบกิโลกรัม

น ทุเรียนมันใหญ่มากค่ะต้อง ใช้ขวานจามนะคะ

ถ้างั้นเราก็ต้องไปอะไร

เขาให้ ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว ไม่เปิดอีกที่ว่ามันเริ่มไม่

มันช่างใหญ่โตอะไรขนาดนี้
โดยทุเรียนยักษ์น้ำหนักสิบกิโลกรัมลูกนี้

ที่อยู่ในอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
โดยเธอได้พบทุเรียนลูกยักษ์ลูกนี้
ห้อยคาต้นอยู่จึงทำการเด็ดมันลงมา
เพื่อนำไปส่งให้คุณแม่ช่วยพาเนื้อดูว่าข้างในจะเป็นอย่างไร
บอกได้เลยว่าขั้นตอนการผ่าดูเนื้อข้างใน

เพราะใช้มีดธรรมดานั้นไม่สามารถผ่าเปลือกเข้าไปได้
ชึบชึบโอ้ยยากอะ
เนื่องจากเปลือกมันหนาเกิน
เธอจึงต้องใช้ขวานจามใช่ไม่ใช่คนละจาม
เพื่อปอกเปลือกทุเรียนลูกนี้กันเลยทีเดียว
เมื่อแหวกดูข้างในจะพบกับเนื้อทุเรียนที่ค่อนข้างแข็ง
โดยเจ้าของสวนบอกว่าเนื้อแบบนี้ไม่นิยมนำมาทานสด
แต่จะนิยมนำไปทำเป็นทุเรียนทอด
นำไปขายสร้างรายได้จะดีมากกว่า
โดยทุเรียนยักษ์สิบกิโลกรัมลูกนี้
ถือเป็นทุเรียนที่ใหญ่ที่สุด
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณตอนนี้เลยทีเดียว
เมื่อกี้เราดูเรื่องทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดกันไปแล้ว
เรามาต่อกันที่ทุเรียนที่มีอายุมากที่สุดกันดีกว่า
กับทุเรียนทองศิลาอายุหนึ่งร้อยปีที่จังหวัดยาลา
พาคุณผู้ชมลงใต้ไปกันที่สวนทุเรียนของคุณนัทธวุฒิ
สิทธิวิทยากุลที่ตั้งอยู่ที่บ้านบ่อหิน
หมู่สิบเอ็ดอำเภอธานโตจังหวัดยะลา
เมื่อไปถึงก็ได้พบกับทุเรียนพันธุ์เมืองสุดหายาก

โดยต้นทุเรียนนี้มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
และเหลือเป็นต้นสุดท้ายในจังหวัดยาลาแล้ว
ทุเรียนพันธุ์นี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของเนื้อด้านใน
ที่มีสีเหลืองทองมีกลิ่นหอมละมุน
และมีเนื้อสัมผัสที่ละลายในปากหากได้ทาน
แถมยังต้องใช้ความอดทนในการทาน
เพราะต้องรอให้ทุเรียนชนิดนี้สุกจนร่วงหล่นลงมาเอง

เพราะเหตุนี้นี่เองจึงทำให้ราคาซื้อขายของทุเรียนชนิดนี้
มีราคาสูงกว่าทุเรียนปกติหลายเท่า
โดยทุเรียนทองศิลาจะออกผลในช่วงปลายเดือนมิถุนายน

หากใครอยากชิมก็ต้องรีบไปซื้อหน่อยนะจ๊ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของทุเรียนแปลกหาดูยาก
ที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ครั้งหน้าเราคงจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ดูอีกเพียบ
อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ